หลายคนก็ลุ้นกันว่าวันนี้แหละจะได้เห็นชมหน้าทั้ง
กรรมการบริหารพักแล้วก็หัวหน้าพักคนใหม่ของประชา
เกิดปัญหาวุ่นวายซัดกันนัวเลยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยการประชุมเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าแปดโมงครึ่งแล้ว
วาระสำคัญแน่นอนเลือกหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่
ตอนเช้าสมาชิกมากันครบองค์ประชุมนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าคนตามกฎหมาย
ที่เขาบังคับเอาไว้ว่าจะต้องมีสมาชิกมาร่วมเกิน สองร้อยห้าสิบ คนถึงจะเปิดประชุมได้อะค่ะ
ผู้ที่เสนอตัวขอลงแข่งขันตำแหน่งหัวหน้าพักอย่างเป็นทางการคนเดียวก็คือ
นางสาวมาริกาบุญมีตระกูลมหาศุกร์นะคะ
ส่วนนายอลงกรพลบุตรที่ประกาศตัวไปก่อนหน้านี้ปรากฏวันนี้มาถึงค่ะ
ยื่นใบลาออกค่ะจากที่ตอนแรกบอกจะเป็นหัวหน้าพักวันนี้ยื่นใบลาออก
ซึ่งถือว่าเป็นการยื่นการลาออกจากพักเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
ส่งข้อความถึงสมาชิกบอกว่า
เชื่อว่าทุกคนรักพักแต่อาจจะมีแนวคิดแนวทางที่แตกต่างกัน
ขอให้หันหน้าพูดคุยกันฉันพี่น้องให้เกียรติกัน แล้วก็ไปสู่เป้าหมายเดียวกัน
ทีนี้พอที่ประชุมปิดห้องและเชิญสื่อออกนอกห้องทั้งหมด
ฝ่ายของนายสาธิตปิตุเตชะอดีตรองหัวหน้าพักที่ประกาศสนับสนุนนายอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพักเนี่ย
เสนอให้ที่ประชุมงดเว้นข้อบังคับเรื่องน้ำหนักคะแนนโหวต
จำได้ไหมคะที่บอกว่าสสปัจจุบันจะมีคะแนนโหวตถึงเจ็ดสิบ
ในขณะที่อื่นมีคะแนนแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ
พอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บ มีการโหวตกันว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับ
แพ้ไปนะคะ คือทุกคนยังคงอยากที่จะให้สสปัจจุบันเนี่ยมีคะแนนโหวตถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนสสคนอื่นอดีตสสหรือคนที่ไม่ได้เป็นสสปัจจุบันเนี่ยมีคะแนนโหวตสัดส่วนเพียงแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
คะแนนเสียงได้ไม่ถึงสามในห้า ข้อเสนอนี้ก็เลยตกไป
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บกลุ่มที่สนับสนุนนายอภิษฎก็แก้เกมกลับบ้านเลยค่ะ
ทีนี้ช่วงพักทานข้าวเที่ยงอะค่ะคือจริงพักเนี่ยเขาตั้งโต๊ะอาหารเอาไว้ชั้นเดียวกับห้องประชุมเพื่อกันไม่ให้สมาชิกหนีกลับบ้าน
แต่ฝั่งที่สนับสนุนคุณอภิษฎคงออกไปกินข้าวข้างนอกอะค่ะแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
การประชุมที่ต้องเดินหน้าเลือกหัวหน้าและกรรมการบริหารพักก็เลยไปต่อไม่ได้ค่ะ
เพราะองค์ประชุมจาก สองร้อยเก้าสิบเก้า เหลือแค่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด มันไม่ครบตามกฎตามข้อบังคับที่ต้องมีเกิน สองร้อย
สุดท้ายเลยต้องเลื่อนเลยนะคะถือว่าล่มกลางคัน
กรกฎาคมนี้ว่าเราจะมาเลือกกันอีกทีเนี่ยวันไหน
เรื่องหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นี่ก็สถานการณ์ร่อแร่เหมือนกันนะคะเนี่ย
นางสาวมาริกาบุญมีตระกูลมหาศุขบอกว่า
คณะกรรมการไม่ได้มีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า
ว่าจะมีสมาชิกเสนอยติถึงสองยติ

ส่วนที่มีสมาชิกไม่ยอมเข้าห้องประชุม
อันนี้จะถือว่าเป็นความขัดแย้งของสองคั่วไหม

ประชุมต่างจังหวัดจำนวนนึงเขาจองตัวเครื่องบินเอาไว้จริง
แล้วก็ไม่มีใครคาดเดาได้ล่วงหน้า
ว่าจะมีการเสนอยติในช่วงเช้าที่ใช้เวลานาน
มันก็เลยไม่ทันไฟล์ทบินนะคะก็เลยต้องกลับก่อน เนี่ยเห็นหลายคนนั่งอยู่ข้างนอกไม่ยอมเข้าไปดูแล้วมันเป็นความขัดแย้งสองขั้วหรือเปล่าพี่ มันก็จะมองอย่างนั้นก็ก็ได้นะแต่แต่ขณะเดียวกันถ้าให้ความเป็นธรรมก็คือว่า องค์ประชุมของต่างจังหวัดจำนวนหนึ่งเนี่ยเขา จองตั๋วเครื่องบินไว้จริง
ทีนี้ก่อนหน้านี้ค่ะนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย

สุชัชวีเป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย

แต่ปรากฏว่าวันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ
เห็นว่าจะดันนายนราพัฒน์แก้วทองค่ะ

ถามว่าเสียดายไหมที่มันล่มกลางคันแบบนี้

ก็เป็นเสน่ห์นะที่พักการเมืองอื่นอาจจะไม่มี
เป็นทั้งจุดอ่อนแล้วก็เป็นทั้งจุดแข็ง
หลังจากนี้รักษาการกรรมการบริหารพัก

นักข่าวก็ถามว่าแบบนี้แล้วจะต้องเร่งเดินสายหาเสียงหรือเปล่า
นายนราพัฒน์บอกว่าก็ถ้ามีการพูดคุยและปรับความเข้าใจกันได้

ไม่จำเป็นต้องเป็นเขาก็ได้นะที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพัก

วันนี้ถ้าเกิดว่าเรารอโอกาสให้ ทั้งทุกคนได้มาหารือกันอีกครั้งหนึ่ง

เราอาจจะมีกฎระเบียบกติกาที่ชัดเจนแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่าย

แล้วเราก็จะได้รวมพลังกันเดินไปข้างหน้าได้
ถ้าวันนี้เรายังเป็นแบบนี้ผมว่า เราก็เหมือนกับแพ้ภัยตัวเองนะครับ นายชัยชนะเดชเดโชสสกลุ่มของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนก็บอกเหมือนกันนะคะว่าอันนี้ไม่เรียกว่าความล้มเหลว ก็เชื่อว่าเป็นสมาชิกที่เขาจอง ตั๋วเครื่องบิน ไว้แล้วต้องรีบกลับบ้านจริงๆ มัน มัน อยู่นอกการควบคุม เพราะว่าช่วงเช้ามันใช้ เวลานานไป หน่อย เชื่อ ว่าครั้งหน้าเนี่ย เริ่มการประชุม น่าจะเข้าสู่การเลือกหัวหน้า พรรคและ กรรมการบริหารพรรค ก่อนเลย ก็ไม่นผมคิดว่า คนที่เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎร เป็นสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎร และเป็นสาขาพรรคที่เป็นองค์ประชุมสิ่งแรกที่เราต้องมีคือมี จิตสำนึกในหน้าที่ของเราว่า จิตสำนึกใน การเป็น ในการทำหน้าที่องค์ประชุมเนี่ยเราต้องทำหน้าที่อะไร ถ้าเรา่าจะ มีปัญหา
ส่วนที่มีสมาชิกอีกฝ่ายหนึ่งที่พอโหวตแพ้แล้วเดินออกนอกห้องประชุมเนี่ย
นายชัยชนะก็บอกว่าแบบนี้ไม่เรียกว่าประชาธิปไตยมาอย่างไรก็ต้องเป็นประชาธิปไตยดี ผลจะ เป็นแล้วแต่ความคิดของแต่ละท่านนะครับว่าท่านจะพอใจหรือไม่พอใจนะครับแต่ว่าผมคิดว่าคนที่เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเป็น สาขาพรรคที่เป็นองค์ประชุมสิ่งแรกที่เราต้องมีคือมีจิตสำนึกในหน้าที่ของเราว่าจิตสำนึกในการเป็นในการทำหน้าที่องค์ประชุมเนี่ย
เราต้องทำหน้าที่อะไร แต่ถ้าเราไปคิดว่าถ้าเราโหวตตรงนี้แพ้เราต้องน้อยใจเดินออกมันไม่ใช่ประชาธิปไตยครับ โอ้นี่แปลว่าถ้า มีการ walk out จากองค์ประชุมจากที่ประชุม อันนี้ไม่รู้ว่ารวมถึงสภาด้วยไหม อย่างนี้แปลว่าถ้า walk out นี่คือสำหรับคุณชัยชนะมองว่าไม่มีจิตสำนึกเลยนะ ครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับ นี่คือความเคลื่อนไหวของพรรคสีฟ้าประชาธิปัตย์นะฮะสรุป แล้วก็คือยังไม่ได้หัวหน้าพรรคคนใหม่และกรรมการบริหารชุดใหม่ ก็คาดว่าภายใน สามสิบ วันนี้คงจะเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเอาจากสีฟ้าไปดู ค่ะ ค่ะ